จุ๊บนะครับหญิงพิการทางสมองแต่หน้าตาดี

เพราะว่าน้องจุ๊บหายออกจากบ้านไป
ตอนนี้ก็ห้าวันแล้วเพราะหายออกจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ส่วนตัวฝาแฝดพี่ก็คือจิ๊บเนี่ยนะฮะ
ตอนแรกให้การกับเจ้าหน้าที่
บอกว่ามีผู้ชายซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านที่รู้จักกันเนี่ย
อยู่ก็มาจูงมือจุ๊บ
แล้วก็ดึงตัวเข้าไปในป่าเป็นเขา

แต่ว่าฝั่งผู้ชายบอกว่าไม่รู้เรื่อง

ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามหาตัวจุ๊บอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะพึ่งทั้งศัยยาศาสตร์ทางแม่บอกว่า
เป็นห่วงลูกสาวเหลือเกินวันนี้เข้าสู่วันที่หกแล้ว
ทีมเจ้าหน้าที่ยังทำงานในการค้นหาอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็ชาวบ้านที่ตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ก็ช่วยกันตามหาดังนั้นทีมข่าวของเราก็ติดตามความคืบหน้าอยู่ที่นั่น
ติดตามได้จากคุณนบริษฐบุญนิ่มผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานมาจากจังหวัดชุมพรครับเชิญครับ
เข้าสู่วันที่หกแล้วนะครับที่ทีมเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
จำนวนกว่าสองร้อยคนในตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ
ยังคงระดมกำลังกันค้นหาผู้สูญหาย
นั่นก็คือนางสาวสุวลัยบุญจันทร์หรือว่านางสาวจุ๊บอายุสามสิบหกปีนะครับ
ซึ่งได้หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งจนถึงขณะนี้นะครับก็ยังไม่มีใครพบตัวนางสาวจุ๊บครับ
ภารกิจค้นหานางสาวสุวลัยบุญจันทร์หรือนางสาวจุ๊บอายุสามสิบหกปี
สาวพิการทางสมองซึ่งได้หายตัวไปจากบ้านพักกลางป่า
ภายในหมู่บ้านหมู่ที่หกตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ซึ่งนางสาวจุ๊บนั้นนะครับได้หายตัวไปตั้งแต่ช่วงบ่าย
ของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยในวันนี้นะครับทีมเจ้าหน้าที่ประกอบด้วย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดชุมพร

ของการหายตัวไปของนางสาวจุ๊บนะครับ
ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ก็ได้ให้ข้อมูลว่าแผนการค้นหาในวันนี้
นะครับก็ยังคงเดินหน้าต่อโดยจุดหลักที่จะลงพื้นที่ค้นหาเพิ่มเติม
นั่นก็คือบริเวณพื้นที่โดยรอบบ้านของนางสาวจุ๊บที่ได้หายตัวไป
และบริเวณพื้นที่รอบบ้านของนายคุก

น้องสาวของฝาแฝดของนางสาวจุ๊บนะครับ
บอกว่าเห็นพี่สาวกำลังอ่า
เห็นพี่สาวนะครับถูกชายคนดังกล่าว
ลักพาตัวออกไปจากบ้านขณะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ
โดยในวันนี้ทีมเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้นำเสื้อผ้าของนางสาวจุ๊บที่เคยสวมใส่เป็นประจำ

ซึ่งก่อนหน้านี้ทางตำรวจได้เรียกตัวไปสอบสวน
นำมาให้สุนัขดมกลิ่นเพื่อออกตามหา
จุดที่ต้องสงสัยเพิ่มเติมนะครับ

หัวหน้าทีมค้นหานะครับก็ยังบอกกับทีมข่าวด้วยนะครับว่า
จะไม่มีการหยุดค้นหาจนกว่าจะพบตัวกับนางสาวจุ๊บนะครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับประหลัดอำเภอนะครับว่า
วันนี้มีการค้นหาความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็การค้นหาเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบที่น้องหายไปนะคะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเวลาห้าวันแล้วนะคะ
การค้นหาที่ผ่านมาก็คือค้นหาทั้งทางน้ำและก็ทางบกนะคะ
ในส่วนของทางน้ำเนี่ยก็คือใช้ชุดบรรดาน้ำของอบตสะพลี
จังหวัดชุมพรนะคะขอความร่วมมือเขาส่งชุดประดาน้ำมา
และในส่วนของทางบกเนี่ยนะคะก็คือใช้ชุดสุนัขของตชดสี่หนึ่งนะคะในการค้นหา
โดยใช้ดมกลิ่นของเสื้อผ้าของน้องจุ๊บนะคะแล้วก็ค้นหาในพื้นที่
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมียังยังไม่พบ

แต่ยืนยันว่าจะมีการค้นหาจนกว่าจะ
วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะที่จะมีการค้นหา
ในวันนี้เนี่ยแผนของการค้นหาเนี่ยก็คือบริเวณรอบบ้านอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ในส่วนนี้เราก็พึ่งทางทางโหรศาสตร์ด้วยคือหมายถึงว่า
อาจจะว่าบางท่านนะคะบอกว่าอาจจะเขามีปิดป่าปิดอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยต้องพึ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้พบตัวน้องนะคะค่ะ
แล้วก็นี่ก็คือความคืบหน้านะครับที่ในส่วนของค้นหาว่าวันนี้มีการค้นหาอย่างไรบ้างนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับส่วนในด้านของนางอาลีชังช่างเรือนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปี
ผู้เป็นแม่ก็บอกกับทีมข่าวนะครับว่าเธอก็ยังคงเฝ้ารอแล้วก็หวังว่าลูกสาวของเธอนั้นจะกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ยังคิดว่าลูกสาวของเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ยังคิดถึงลูกทุกวันทุกคืน ทุกเวลาทุกนาที อะไรก็ได้ทำเพื่อลูกทุกอย่าง
พี่ก็ไม่ไม่ค่อยพูดเลยอ๋อแล้วกันเป็นบางครั้งใช่ไหม
คิดได้ที่ก็พูดที่คิดได้ที่พูดที่ใจมันนึกอยู่แต่เรื่องรู้เรื่องรู้แหละ
ครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็ยังคงปักหลักรอติดตามฟังข่าวดีจากทีมเจ้าหน้าที่นี่ครับที่ได้ออกค้นหาไปนะครับ
ซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับจะรายงานไปให้ทราบนะครับ
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดชุมพรครับ
ครับขอบคุณนะครับก็เอาใจช่วยให้กับครอบครัวด้วยเพราะว่าคุณแม่บอกว่าจิ๊บกับจุ๊บเนี่ย ไม่เคยห่างกันเลยนะฮะไม่เคยออกไปไหนเพียงลำพังคนเดียวเลยนะครับ ค่ะ
แล้วก็ไปพึ่งทางศัยศาสตร์มีแม่ชีบอกว่าจุ๊บเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แต่ว่าถูกทำพิธีปิดป่าอยู่ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ
ใช่แต่ว่าก็มีชาวบ้านบางคนบอกว่าฝันว่าจุ๊บเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่าถูกผ่าท้องแล้วก็จับถ่วงน้ำนะครับ
ดังนั้นก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปหาตามสระหนองคลองบึงต่างโอ้โหทั่วทุกที่เลยนะฮะ